เรื่องของหมอที่คลินิกที่นครสวรรค์
เป็นหมอที่ตรวจภายใน

มีคนไข้หญิงคนหนึ่งไปตรวจ

ก็ไปร้องขอความช่วยเหลือจากคุณบุ๋ม
วงผู้ดีและทนายนิด้า

ยืนยันว่าไม่ได้ข่มขืนไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนะ

ทุกอย่างเดี๋ยวไปว่ากันในชั้นศาล

วันนี้มีผู้ที่เขาบอกว่า
เขาเป็นคนไข้คนหนึ่ง
ที่เคยไปรักษากับคลินิกแห่งนี้
ได้เปิดเผยกับคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะฮะ
เธอบอกว่าเธอเคยตกเป็นเหยื่อของหมอคนนี้เหมือนกัน
หลังจากทราบข่าวก็เลยออกมาเปิดเผยข้อมูล

โดยเล่าว่าเธอเนี่ยมีลูกแล้ว๑คนอายุประมาณสามสิบ
เมื่อสามสี่ปีก่อนตอนนั้นเป็นช่วงตั้งคันประมาณสี่เดือน
ก็หาที่ฝากคัน ปรึกษากับทางบ้าน
สรุปกันได้ว่าจะไปฝากคันกับคลินิกชื่อดังในพื้นที่แห่งหนึ่ง
ก็ไปพบหมอที่คลินิกไปพูดคุยตามขั้นตอนปกติ
หลังจากซักถามประวัติต่างแล้ว
หมอก็ให้เข้าห้องตรวจนะครับ

อยู่ในห้องสองต่อสองกับหมอ

ปรากฏว่าหมอเริ่มพูดจาแปลก

บอกว่าหมอเริ่มพูดจาแปลก

ผิดปกติแล้วตอบไปว่าไม่เคย

ต้องทำนะเป็นการผ่อนคลาย

จะส่งผลให้ลูกในท้องเนี่ยอารมณ์ดีไปด้วย
อัลตราซาวด์ก่อนใช่ไหมคะขึ้นไปบนเตียงอัลตราซาวด์หมอก็อัลตราซาวด์ให้ปกติเปิดท้องอะไรอย่างเงี้ย แล้ว หลังจากนั้นก็

น้องรู้ตัวไหมว่าน้องสวยนะเนี่ย

ผู้ชายจะชอบนะอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วเขาก็ถามว่าเคยช่วยตัวเองไหม

เขาก็บอกว่าต้องสมควรต้องทำนะ

ถ้าเกิดว่าแม่อารมณ์ดีลูกก็จะอารมณ์ดีด้วย

อะไรอย่างเงี้ยจากนั้นเขาก็บอกว่าช่วย

ค่ะ ตอนนี้แตะทำอะไรบ้าง แตะอย่างเดียว คะ

ตอนที่ตรวจอยู่ไม่มองหน้าหมอเลยนะ

หลังจากนั้นแล้วเธอไม่มาคลินิกแห่งนี้อีกเลย

ที่นี่ดีหมอที่นี่ดังก็ไม่ขอไปอีกเพราะว่าพอไปแล้วเจอพฤติกรรมแบบนี้
แตะแขนเวลาคุยด้วยอะไรเงี้ยค่ะอืมประมาณนั้นมันนาน ไม่ค่อยทันละ เราก็ไปแค่ครั้งนั้นครั้งเดียว จากนั้นก็ไม่ไปอีกเลยค่ะ ก็ได้ไปถามเพื่อนว่าแบบ เป็นอย่างนี้อย่างนี้มันบอกว่า เออก็เคยได้ถามกันแต่เวลาเวลาเพื่อนไปเพื่อนต้องเอาสามีไปด้วย ก็จะก็จะไม่มีอะไร คลินิกอื่นไม่มีแล้วเหรอหรือว่ามีมีคลินิก ที่นี่เขาเหมือนเขาดังอะเหมือนแบบบางคนเขาก็บอกว่าดีตอนแรกแต่ว่าคนเยอะนะคะตอนไปคนเต็มเลย
บอกคนอื่นบอกตลอดเราถ้าเกิดใครถามก็บอกตลอดเล่าให้ฟังตลอดว่าอย่าไปอย่าไปอย่างเงี้ย
ก็ไม่ได้คิดจะเอาเรื่องอะไร ไม่
เราไม่รู้ว่าจริงมันเป็นการรักษาของเขาหรือเปล่าแล้วก็ไม่ได้อะไร
แต่ว่าหลายคนก็มาเจอก็มาเล่าให้ฟังเหมือนกัน
เธอก็บอกว่าคลินิกแห่งนี้เคยถูกปิดไปแล้วครั้งหนึ่งเพราะว่ามีผู้เสียหาย
เคยโพสต์เรื่องราวที่ถูกหมอลวนลามแต่ว่าไม่นานก็กลับมาเปิดอีก
ว่าโดนเหมือนกันโดนเหมือนกันอย่างเงี้ยหลังจากครั้งนั้นนั่นแหละที่ทำให้ คลินิกเขาปิดไป
คุณผู้ชมคะวันนี้ตำรวจภูธรเมืองนครสวรรค์ลงพื้นที่ไปตรวจสอบคลินิกที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เป็นครั้งที่สองแล้วก็นำมาประกอบสำนวนคดีค่ะ
วันนี้คลินิกได้เชิญสื่อมวลชนด้วยนะคะให้เข้าไปตรวจสอบถึงในห้องตรวจที่มีเตียงขาหยั่ง
ที่นี่ค่ะก็เป็นห้องตรวจขนาดเล็กๆเหมือนคลินิกทั่วไป มีอุปกรณ์การแพทย์ ก็มีกำแพงผนังบางๆอะค่ะกั้นอยู่ มีช่องระบายอากาศด้วย
ซึ่งผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าช่องระบายอากาศตรงนี้ เสียงสามารถเล็ดลอดออกไปได้เพราะห้องไม่ได้ปิดทึบ
คุณหมอที่ถูกกล่าวหา ก็ไม่ได้มีท่าทีที่เคร่งเครียดไม่ได้แสดงสีหน้าอะไรเลยหน้าเรียบเฉยอะค่ะ ตอนที่ให้สื่อมวลชนเข้าไปตรวจสอบในคลินิกเนี่ยนะ ไม่แต่ไม่ไม่คุยกับสื่อมวลชนนะแต่ครับ
อากาศขนาดใหญ่นี่แหละคุณผู้ชม ที่ผู้สื่อ ข่าวรายงานว่าตรงเนี้ย มันเป็นจุดที่น่าสังเกต ช่องระบายอากาศตรงนี้อยู่ติดกับที่นั่งรอของผู้ป่วยและญาติด้านนอก เนี่ยตรงนี้ใช่ไหม
ซึ่งถ้ามีการคุยกัน มีการส่งเสียงร้อง เชื่อว่าได้ยินแน่ ๆ ตรงนี้ค่ะ ครับ นี่เห็นไหม แบบนี้ เพราะว่าผู้เสียหายเขาบอกเขาก็พยายามร้องแล้ว ใช่ค่ะก็เลยบอกว่าเอ๊ะถ้าร้องมันต้องได้ยินนะคะ ผู้เสียหายที่ไปแจ้งความตอนนี้เนี่ยที่สภ.เมืองนครสวรรค์เขาบอกว่ามีแค่คนเดียวที่ไปแจ้งความ ยังไม่มีใครไปแจ้งความเพิ่มแต่ถ้าใครถูกกระทำแล้วก็เป็นผู้เสียหายเนี่ยให้รีบไปแจ้งความนะคะเพราะตำรวจบอกว่า
ถ้าไม่ไปแจ้งความเนี่ยคือเหมือนกับอายุความอะมันจะขาดได้ ภายในสามเดือนเนี่ยต้องไป นะคะ อืม ครับ ก็จากจากการดูนะครับก็ก็มีช่องช่องระบายอากาศนะครับจากจากห้องตรวจกลับมาที่นั่งของของญาติหรือผู้ป่วยรายอื่นที่รอนะก็มีช่อง นะครับสามารถพูดพูดเสียงได้ยินก็เราเราก็ฟังจากเพจแล้วก็จากจากโซเชียลนะครับแต่จริงๆแล้ว
คดีนี้ก็มีผู้เสียหายอยู่คนเดียว นะครับมีผู้เสียหายอยู่คนเดียวนะครับยังไม่มีใครมาแจ้งความเพิ่มเติม จากที่มีอยู่นะครับก็ถ้ามันมี ผู้เสียหายที่ได้รับความเสียหายก็ให้มาแจ้งความร้องทุกข์นะครับภายในสามเดือนนะครับเพราะว่าอายุความการร้องทุกข์ในความผิดยอมความกันได้เนี่ยต้องร้องทุกข์ภายในสามเดือนนะครับมิฉะนั้นคดีมันจะขาดอายุความร้องทุกข์นะครับอายุความร้องทุกข์
ไม่ได้นะครับ ส่วนผู้หญิงที่เป็นเหยื่อแล้วแจ้งความไว้เนี่ยเขายืนยันว่าเขามีการพยายามขัดขืนแล้ว แต่ทำไมถึงไม่ได้ยินก็เพราะว่ามันมีสภาพต่างๆภายในพื้นที่ อืม

ทางทนายความเขาบอกว่าเขาขอเก็บไว้ใช้เป็นหลักฐานในชั้นศาล
ส่วนคลิปเสียงที่มีการเปิดเผยออกมา
การเจรจาระหว่างผู้เสียหายกับทางหมอที่ถูกแจ้งความนะครับ
ตอนนี้ตำรวจบอกว่ากำลังพิสูจน์ว่าเป็นการตัดต่อหรือไม่
หลังจากนั้นก็จะรวบรวมหลักฐานส่งให้อายการพิจารณาต่อไป
ภายใน สามสิบ วันนะฮะตามที่ต้องดำเนินการ